ซึ่งในปีนี้นะคะสาวไทยของเราก็ได้น้องน้ำเพชรนี่แหละเป็นตัวแทนไปประกวด
แต่เธอบอกว่าเธอพร้อมมากจริงไปดูบรรยากาศกันหน่อย
อย่างที่ทราบค่ะว่าปีนี้การจัดประกวดใช้การประกวดแบบออนไลน์
ซึ่งน้ำเพชรบอกกับเราว่าเธอค่อนข้างกดดันเพราะอะไรรู้ไหม
คือเธอบอกว่าปีที่แล้วเธอทำไว้ดีมากไง

ยังไงก็ตามค่ะแฟนนางงามทั่วโลก
ยังให้น้ำเพชรติดท็อปโฟร์นะก็คือหนึ่งในสี่เต็งหนึ่งที่มงจะลง
ซึ่งจะมีการตัดสินรอบสุดท้ายวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้
นนางงามก็อย่าลืมมาโหวตกันเยอะนะ
เพราะว่ายุ่งเบอร์แรงขนาดนี้เนี่ยโอ้โห
เธอเตรียมตัวอย่างหนักมากก็เลยอ้าวถามถามหัวใจหน่อยแล้วกัน

น้ำเพชรตอบทันทีเลยไม่มีแล้วจ้า
เพราะฝรั่งรูปหล่อที่เคยมาจีบก็บินกลับประเทศไปเพราะว่าโควิดสิบเก้า
เรียกได้ว่าตอนนี้รักไม่ยุ่ง
น้ำเพชรขอมุ่งที่มงมิสเอิร์ทเท่านั้นค่ะ
ตอนนี้ความมั่นใจเพชรพกมาเต็มร้อยมากๆค่ะ
เพราะว่าตอนนี้สื่อต่างประเทศหลายสื่อเนี่ย
ให้น้ำเพชรเต็งมง top สี่เลยอย่างเงี้ย

ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังใจดีแล้ว
ฝาก แฟนๆ นะคะ คน ไทยทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้เพชร คนไทย อืม

ทั้ง สาม ช่องทางนี้เพียงแค่กดไลค์ กดแชร์ กดทวีตค่ะ

โสดค่ะตอนนี้โสดเพราะว่าอยากโฟกัสกับเรื่องการประกวด

มันยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงๆแม่จริงๆแม่
คือแบบว่าคือเบื่อแล้วกับอะไรที่มันแบบรักเลิกหรือแบบอะไรอย่างนี้
ก็เลยอะใครอยู่ก็ขอบใจใครไปก็ขอบคุณ
คนล่าสุดคือยังไงคะเขาปิวหรือว่าเราปิวเขา